ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารแล้วนะคะ
หมอปลาบอกว่าคือภารกิจหลักเลยเนี่ยจะต้องไปที่สกลนคร
เพราะว่ามีชาวบ้านเขาบอกว่าอยากให้หมอปลาไปช่วยหน่อย
มีคนถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ
แล้วก็ถูกไล่ออกจากหมู่บ้านด้วยนะคะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีพร้อมด้วยพระมหาภัยวันพระนักเทศชื่อดัง
ไปที่บ้านนาเมืองน้อยอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะ
คือนางจำนงเตียงชัยอายุห้าสิบเก้าปีไปขอความช่วยเหลือกับหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรีเลยนะคะ

คนในหมู่บ้านกล่าวหาว่าเป็นปอบ
เคยถูกไล่ออกจากหมู่บ้านด้วยนะ
นี่หมอปลาไปถึงนางจำนงก็เล่าที่มาที่ไปนะคะ
คือเธอบอกว่าในอดีตเธอเคยไปรับขันห้าดื่มน้ำมนต์
เพราะว่าลูกชายตอนที่ยังเป็นทารกไม่สบายป่วยบ่อย
จากนั้นสองปีเริ่มแล้วเริ่มถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ
เป็นผีปอบชาวบ้านรวมตัวกันไล่เลยอะ
ถึงขั้นปลาหินใส่เลยนะคุณผู้ชม
เธอกับสามีต้องหอบลูกหนีมาอยู่กรุงเทพ
แล้วก็ต้องไปอยู่ใต้สะพานแถวประตูน้ำ
ตั้งหลักช่วยกันทำงานจนบรรจุเป็นลูกจ้างของกรทม.
ช่วยกันเก็บหอมรอมริบใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพสี่สิบปี
ระหว่างนั้นยังถูกใส่ร้ายว่าเป็นผีปอบ
นั่งเครื่องบินไปเข้าสิงคนในหมู่บ้าน

นั่งเครื่องบินไปเข้าสิงคนในหมู่บ้าน พอสามีเกษียณเธอตัดสินใจพากันกลับบ้านเกิดไปทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆหาเลี้ยงครอบครัวก็คือเปิดโรงน้ำแข็ง
แล้วโดนชาวบ้านมากล่าวหาเธอว่าเป็นผีปอบอีกแล้ว
เธอบอกว่าเธอทุกข์ทรมานมาก
เธอเสียใจจนถึงขั้นแบบร้องไห้ไม่มีน้ำตาแล้วอะค่ะคุณผู้ชม
เขากล่าวหาว่าเราเป็นปอบเราไปสองปีกลับมาก็ยังเหมือนเดิม
ถ้าเราอยู่กรุงเทพเขาก็บอกว่า
ทำงานอยู่กรุงเทพเขาก็บอกว่านั่งเครื่องบินมาเข้าเขาแล้ว
ผีปอบขึ้นเครื่องบิน แล้วมันไปซื้อตั๋วที่ไหน
พูดง่ายๆแบบว่าเขาก็เขาก็ไม่อยากได้
เขาไม่อยากกินเขากลัวไปเข้าเขาไม่อยากซื้อของเรา
ถ้าซื้อไปกลัวปอบเข้ากลัวกินเขาตายค่ะพูดตรงนี้เลย

ทีนี้ก็ต้องมาไล่ดูกันนะฮะคนที่ถูกผีปอบเข้าเนี่ย
คือพอดูไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเครือญาติของนางจำนงนะฮะ
และระหว่างผีปอบเข้าเนี่ยแต่ละคนบอกไม่รู้สึกตัว
แต่จะระบุพูดชื่อนางจำนงออกมา
คือชาวบ้านก็เลยยิ่งเชื่อกันใหญ่ว่านางจำนงเป็นผีปอบนะครับ
หมอปลาแล้วก็พระมหาภัยวันนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ก็เลยเดินสำรวจบ้านซึ่งเป็นบ้านสองชั้นของนางจำนงนะครับ
คือสำรวจจนแบบทั่วบ้านอะ คือพระท่านก็บอกท่านไม่เจอพูดผีปีศาจอะไรเลย
หมอปลาก็ไม่มีอาการแบบสัมผัสวิญญาณอะไรได้เลยนะครับ
ก็เลยบอกกับชาวบ้านเลยว่าไม่ใช่ไม่มีผีปอบนางจำนงก็ไม่ใช่ผีปอบด้วย
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเจอคนที่ถูกปอบเข้าใช่ไหมปอบนางจำนมเข้าสิงอะนี่นะฮะ
ผู้นำชุมชนก็เลยไปพานางเพียเขื่อนคำนุอายุห้าสิบสองปีเป็นญาตินางจำนง
แล้วถูกผีปอบเข้าบ่อยผีปอบนางจำนงชอบมาเข้าสิงเนี่ย
นี่ฮะพานางเพียมาเลยนะฮะมาถึงหมอปลาก็คุยเลย พอแหม
พอเริ่มคุยนี่หมอปลาบอกได้กลิ่นมาเลยไม่ใช่กลิ่นปอบนะกลิ่นเหล้า
กลิ่นสุรานี่ฮะ นางเพียก็ยอมรับใช่ก็ดื่มเหล้าเป็นประจำอะนะ
แล้วก็ชอบถูกปอบเข้าสิงด้วยหมอปลาเลยบอกว่าอาการของป้าเพียเนี่ย
ที่ถูกปอบเข้าเนี่ยมันไม่ใช่ปอบอะไรเข้าหรอกมันมาจากพิษสุราหรือเปล่า
ลองเลอะลองแบบลองลดลองเลิกเล่าดูไหมนะ ไอ้ภาพหลอนว่าปอบเข้าเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดก็ได้
แต่นางเพียแกก็เถียง แกก็บอกไม่ไม่ใช่อะสาเหตุของการปอบเข้ามันคือปอบเข้า

พี่ฟังนะ เขายังไม่ตายเนี่ยแล้ววิญญาณเขาจะมาเข้าพี่ได้ไง

นี่ฮะเธอก็ยืนยันว่าปอบเข้า เวลาปอบเข้าไม่รู้สึกตัวรู้แค่ว่า
ชื่อนางจำนงนะครับพระมหาภัยวันท่านก็เลย เทศให้สติชาวบ้านนะครับ
รวมถึงตัวนางเพียด้วยนี่ฮะหลวงพ่อบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าว่ากันตามคดีความนี่คือการใส่ร้ายเขานะนะ
ทางพุทธศาสนานี่การใส่ร้ายทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ก็ถือว่าเป็นบาป
คือจริงแล้วปอบมันไม่มีพระมหาภัยวันบอกนะครับ
มันเป็นเรื่องของการคิดไปเองหรือเปล่านะว่าถูกปอบสิง
ส่วนเรื่องการผ่ายผอมอาการกินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็เป็นอาการป่วยก็เป็นได้
นางจำนงกับสามีนี่ก้มกราบพระเลยนะฮะที่เดินทางมาให้สติกับชาวบ้านนี่ครับ
แล้วก็ขอบคุณหมอปลาที่มาช่วยเหลือนะครับทำความจริงให้ปรากฏว่าเธอไม่ใช่ปอบ
หลังจากนี้จะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสักทีนะฮะ
แต่ทีนี้เพื่อเคลียร์กันให้แบบชัดนะจะได้สบายใจกัน
หมอปลาก็เลยคุยกับชาวบ้านทุกคนบอกเอาอย่างนี้ดีกว่า
ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยไม่ต้องไปเชื่อหมอผีที่ไหนทุกคนร่วมกันเป็นหมอผี
หากมีลูกบ้านคนไหนบอกว่าถูกผีสิงผีเข้าผีปอบสิงอะไรพวกนี้
ทำง่ายคือจุดทูบสามดอก แล้วเอาทูบเนี่ยไปทิ้มปลายเท้าของคนที่ถูกผีเข้า
ถ้าเกิดว่าไม่สะดุ้งไม่เจ็บปวดแสดงว่าเออผีจริง แต่ถ้าเกิดแบบสะดุ้งเลยเนี่ย
นี่แสดงว่าเป็นคนนี่แหละไม่ใช่ผีแล้วเพราะถ้าผีเข้าจริงเนี่ยต้องไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่ร้อนไม่แสบ จุดทูบสามดอกทิ่มเลยทิ่มเข้าฝ่าเท้าเลยนะฮะ
แล้วจากนี้ไปเนี่ย หากใครนะ บอกว่าถูกผีปอบเข้าโดยเฉพาะนางจำนงเนี่ย
หากใครบอกว่าถูกผีปอบนางจำนงเข้าสิงเนี่ย ให้ไปแจ้งความเลย
ให้จะไปแจ้งความตำรวจเลยว่าถูกใส่ร้ายป้ายสีอะไรพวกนี้
เพราะผีปอบเนี่ยมันกลัวติดคุก อย่างเช่นป้าเพียใช่ไหม
เพียบอกปอบนางจำนงเข้าสิงบ่อยใช่ไหม
ถ้าบอกว่านางจำนงเนี่ย ปล่อยปอบมาเข้าสิงป้าเพียอีก
นางจำนงไปแจ้งความเลยเอางี้เลยนะป้าเพียบอกโอเครับทราบ
ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าแล้วเขาก็กอดกันอ่าเขาก็เข้ากอดกันว่า
ป้าเพียก็กอดนางจำนงว่าเออรักแล้วพี่สาวพี่สาว
รู้ชัดเจนว่าตอนนี้ไม่ใช่ปอบแล้วหลังจากบอกว่าถ้าจากนี้ไปให้แจ้งความ
นี่นะก็เนี่ยนะฮะก็ต้องแก้กันตามหลักวิทยาศาสตร์นะ